ทุกคืนวันเสาร์นะคะจะมีการวิเคราะห์การเมืองเข้มข้นจากคุณสุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้การเมืองไทยนะคะ
คืนนี้ค่ะคุณสุภาพจะมาพูดถึงเรื่องของการแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก กรกฎาคมนะคะ
พักร่วมรัฐบาลบอกว่าเดี๋ยวยี่สิบสามกรกฎาคมหารือกันอีกครั้งหนึ่ง
ทางฝ่ายค้านเขาเตรียมตัวคนที่จะอภิปรายกันเอาไว้แบบเข้มข้นมาก
คุณสุภาพบอกว่าเอ๊ะดูไปดูมาเหมือนกับฝ่ายค้านเตรียมจะอภิปรายตัวบุคคลมากกว่านโยบายที่จะมีการแถลงซะด้วยซ้ำ

ในทางการเมืองนั้น ระหว่างหลักการทฤษฎี
กับในทางความเป็นจริง ไม่ได้ไปด้วยกันเสมอไปหรอกครับ
อย่างเรื่อง การอภิปรายเพื่อตรวจสอบนโยบายของรัฐบาล
ที่นายกจะนำนโยบายของรัฐบาล เข้าไปรายงานต่อรัฐสภา ในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ที่จะถึงถึงเนี้ย
นายกรัฐมนตรีออกโรงดักคอไว้ตั้งแต่ต้นเลยครับ
ว่าการอภิปรายนโยบายรัฐบาลเนี่ย
ไม่ใช่การอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนะ

อย่าตีรวนอย่าคิดแต่จะล้มรัฐบาล
เรื่องนี้มันเป็นประเด็นที่ ในทางความเป็นจริงแล้วเนี่ย
การอภิปรายนโยบายของ รัฐบาลที่ผ่านมา
จะเลื้อยไปสู่การอภิปราย
ที่เรียกกันว่า น้องๆของการอภิปรายไม่ไว้วางใจมาตลอดเลยครับ
เพราะว่าฝ่ายค้านเขาถือหลักการว่า นโยบายจะดีแค่ไหน
ถ้ารัฐมนตรีที่ไปกำกับควบคุมนโยบาย ใช้ไม่ได้
มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม มีเรื่องในอดีตที่ผ่านมาที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสม
แล้วจะมาไว้วางใจ ให้มา ขับเคลื่อนนโยบายมันจะไปรอดได้ยังไง
นี่เป็นตักกะของฝ่ายค้าน ฉะนั้น เมื่อมีตักกะมีหลักการอย่างนี้ก็แน่นอนครับ
ต้องโยงต้องลากไปถึงพฤติกรรมของรัฐมนตรีที่มีปัญหา
มีปัญหาเรื่องนั้นมีปัญหาเรื่องนี้มีปัญหาเรื่องคดีความ
มีปัญหาเรื่องอะไรต่อมีอะไรแล้วแต่เขาจะไปขุดคุยกันมา
เพื่อจะบอกประชาชนว่า คนแบบนี้เหรอ ที่จะมาควบคุมกำกับนโยบาย
นโยบายดีแค่ไหนถ้าได้คนที่ไม่เหมาะสมมา
นโยบายก็เอาไปปฏิบัติให้ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขไม่ได้
นี่ก็เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เพิ่งเกิด เกิดมานานแล้ว
ใครที่ได้ตามการเมืองรุ่นเก่าหน่อย สี่สิบปีที่ผ่านมา
หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมท เป็นนายกรัฐมนตรี ก็เปิดสภาขึ้นมา
เพื่อเอานโยบายไปแถลงต่อรัฐสภา
สมาชิกรัฐสภาลุกขึ้นมาอภิปรายดูเดือดเลยครับ
โดยเฉพาะเรื่องที่รัฐบาลในขณะนั้นเนี่ย
ปล่อยให้จอมพลถนอมกิติกจรบวชเนร
เป็นเนรถนอมเข้ามาในเมืองไทย
แล้วคนที่อภิปรายดูเดือดรุนแรงไม่ใช่ใครหรอกครับ
ลูกพักของหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมทเอง
หนึ่งในจำนวนนั้นคุณวีระหรือวีรการมุสิกพงศ์นี่แหละครับ
จนกระทั่งหม่อมราชวงศ์เสนี ต้องลาออกกลางสภา
เป็นรัฐบาลที่อายุสั้นมาก
นั่นก็ ก็เป็นเรื่องของการอภิปรายนโยบายของรัฐบาล
พรบงบประมาณที่จะตามมาในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า
หลักการก็คือว่ารัฐบาล ต้องไปบอกประชาชน ผ่านรัฐสภาว่า
ในการจัดทำงบประมาณใช้เงินของประเทศ
เงินภาษีเนี่ย จะจัดให้กระทรวงไหนเท่าไหร่ยังไง

ฝ่ายค้านเขาก็มีหลักการเหตุผลเขาว่า
งบประมาณที่จัดไว้นั้นเนี่ย
ถ้าได้รัฐมนตรีที่ไม่ซื่อสัตว์สุจริต
รัฐมนตรีที่ได้ที่มีปัญหา
รัฐมนตรีที่มีคุณภาพไม่เพียงพอ
รัฐมนตรีที่ด้อยในเชิงความสามารถ
แล้วจะไปขับเคลื่อนบริหารงบประมาณ
ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ได้ยังไง

ฉะนั้นเรื่องการอภิปรายพรบงบประมาณ

รัฐมนตรีที่ไม่เหมาะสม
ไม่สามารถบริหารงบประมาณ
ให้เป็นไปในทิศทางที่นโยบายแถลงได้
เขาก็ชำแหละรัฐมนตรีได้อีกรอบหนึ่ง
ฉะนั้น เรื่องนี้นายกรัฐมนตรี ต้องเข้าใจครับ
ต้องเข้าใจว่านี่คือความเป็นจริงในทางการเมือง

ถึงท่านจะดักคอว่า ไม่ใช่เป็นการอภิปราย

แต่ว่าในทางปฏิบัติเขาก็ลากเขาก็เลื้อย ไปจนได้ครับ
นี่ก็เขาก็จัดทีมไว้ ตั้งห้าสิบคน

เขาจัดทีมไว้ ห้าสิบคน
แล้วถามว่า เวลาที่ใช้ในการอภิปรายเนี่ย

ฝ่ายค้านบอกว่าสองวันไม่พอ เขาเสนอให้มากกว่านั้น
เมื่อวานนี้ เพิ่งได้ยินว่า คุณชวนหลีกภัยประธานสภา
ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นประธานรัฐสภาในวันนั้น
ท่านบอกว่า เปิดสองวันก่อน แต่ถ้า มีการอภิปรายยังไม่จบ
และยังมีเนื้อหาไม่ซ้ำซ้อน จะขยายเพิ่มไปอีกวันหนึ่ง
แต่ทั้งหมดไม่เกินสามวัน
นี่ก็เป็นอย่างนี้มาตลอดของการอภิปรายพรบงบประมาณพรบ นโยบายรัฐบาลหรือพรบหรือนโยบายไม่ไว้วางใจ
ก็จะเริ่มต้นว่าให้เท่านี้ก่อน แต่ว่าถ้ามีเนื้อหาเข้มข้นอยู่ก็ยืดออกไป
คราวนี้ยังไงยังไงก็ไม่น้อยกว่าสามวันครับ
ฉะนั้นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในการอภิปรายนโยบายรัฐบาลคราวนี้
น่าจะมีเรื่องเผ็ดร้อนพอสมควรโดยเฉพาะพฤติกรรมของรัฐมนตรี
ที่เรียกว่าฝ่ายค้านที่เขาบอกเขาหมายหัวไว้เขาแยกเป็นกลุ่ม
ต้องเข้าใจในระบอบประชาธิปไตยครับว่า
ระหว่างฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาล
เหมือนนักมวยขึ้นชกกันแหละครับ

ฝ่ายค้านที่เขาเป็นฝ่ายค้านอยู่

อย่าจ้องแต่ล้มรัฐบาล

เหมือนนักมวยขึ้นเวทีอย่างที่ว่า

จากนี้ไปจะคอยดู

ว่าถ้ารัฐบาล

ทุกอย่างดีขึ้นเศรษฐกิจดีขึ้น
ปัญหาต่างได้รับการคลี่คลาย

กำลังเดินหน้าแก้ปัญหาให้ประชาชน

ฝ่ายค้านจะมาอภิปราย

หรือที่เรียกกันว่าตีรวนรัฐบาล

แล้วคนก็จะตำหนิฝ่ายค้าน

คนก็จะเชียร์ฝ่ายรัฐบาล

ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายรัฐมนตรี

ไม่เป็นไปตามนโยบาย

ฝ่ายค้านออกมาอภิปราย

ใช้มาตรการยุบสภา

เขาควรจะเลือกฝ่ายไหนมา
ฉะนั้นในระบอบประชาธิปไตย
คนที่ตัดสินใหญ่ที่สุด

เอาล่ะก็รอดูว่า

ที่เรียกว่าน้องของการอภิปราย

นี่คือขีดเส้นใต้การเมืองของวันเสาร์นี้ครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป